คุณผู้ชมคะกรณีพระธรรมมัชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ว่าภายในสามสิบพฤศจิกายนจะต้องมามอบตัวกับทางตำรวจ
หลังจากมีหมายจับแล้วถึงสองหมายด้วยกันนะคะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการติดต่อประสานงานอะไรกันมาค่ะ
ให้มีการติดตามตัวพระธรรมชโยให้มามอบตัว
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ส่วนกรณีอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
เรื่องนี้เนี่ยตำรวจเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าจะมาเป็นข้ออ้าง
ในการไม่เข้าพบตำรวจในการไม่ถูกดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมาย

พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ในการประสานติดต่อกับคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
เพื่อให้พระธรรมชโยมอบตัวภายในวันนี้
ซึ่งท่านพลตำรวจเอกศีวราบอกว่ายังไม่ได้รับการประสานงาน
จากพระธรรมชโยว่าจะมอบตัวหรือเปล่า
แต่ถ้าหากว่ายังไม่มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในส่วนของการขอหมายค้นเพื่อที่จะเข้าไปจับกลุ่มตัว
โดยยืนยันว่าไม่ว่าจะอยู่ในอาการอาภาษณ์หรือไม่ก็ตาม
ตำรวจมีหน้าที่ในการดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
มันไม่มีในกฎหมายนะอาภาษณ์แล้วจับไม่ได้เนี่ย
มันมีในกฎหมายมาตราไหน
มันไม่มีครับก็ต้องว่ากันไปตามกระบินบ้านกะบินเมืองนะฮะ
วันที่หนึ่งถ้ายังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว
ก็มีมาตรการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นะครับ
ส่วนการที่โฆษกคณะศิษยานุสิตออกมาบอกว่า
พระธรรมชโยยังอาภาษณ์ยังรักษาตัวอยู่ภายในวัด
ไม่สามารถมอบตัวได้นั้นก็จะมาเป็นข้ออ้างในการไม่
อย่างที่เราได้ฟัง
ตำรวจบอกว่ามีแผนเผชิญเหตุเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ขณะที่การติดตามตัวพระธรรมชโยมาดำเนิน
คดีฐานฟอกเงินและรับของโจรในคดียักยอกเงิน
ตอนนี้ทำหนังสือถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศแล้วนะคะ
โดยแจ้งเจ้าคณะใหญ่หนกลางและเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีในฐานะผู้ปกครองทางสงฆ์ให้นำตัวพระธรรมชโยเข้ามอบตัวตามกฎหมายค่ะแต่ถ้าไม่สามารถดำเนินการได้ก็ขอให้เจ้าคณะใหญ่หนกลางและเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
เข้าร่วมด้วยในการปฏิบัติการจับตัวภายในวัดพระธรรมกายด้วยเนี่ย
ขอให้เจ้าคณะใหญ่หนกลางเข้าร่วมด้วยนะ
ขอให้เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมด้วยนะ
ถ้าจะเข้าไปจับกลุ่มภายในวัดพระธรรมกาย
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็มีการทำหนังสือสอบถาม
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายด้วยนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยพระธรรมชโยยังอยู่ในวัดหรือเปล่า
แล้วก็เรียกร้องให้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
แต่ถ้ายังหลีกเลี่ยงกันยังไม่มอบตัว

รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายตอนนี้เนี่ย

ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และฐานให้ความช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
ให้ที่พำนักซ่อนเร้นช่วยให้ผู้ต้องหาไม่ถูกจับกุมตัว

ถ้ายังเพิกเฉยไม่นำตัวพระธรรมชโยมามอบตัว
ส่วนอายการค่ะนายขจรศักดิ์พุทธานุภาพ
อายการพิเศษฝ่ายการสอบสวนสามสำนักการสอบสวน
มองว่าพระธรรมชโยควรเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยตัวเอง
เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
และถ้ามั่นใจจริงว่าตัวเองบริสุทธิ์

หรือว่าหลีกเลี่ยงกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
ส่วนขั้นตอนการขอประกันตัวก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของพนักงานอายการ

นายขจรศักดิ์ยืนยันว่าไม่สามารถทำได้
เนื่องจากคดีของพระธรรมชโยอยู่ในชั้นพนักงานอายการ

ต้องควบคุมตัวค่ะแล้วก็นำตัวส่งอัยการ
ถ้าไม่ดำเนินการนั่นล่ะก็อาจจะเข้าข่ายความผิดด้วย
เข้าข่ายความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยนะคะ
คือถ้านำตัวมาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะผิดกันหมดน่ะ
ทางพนักงานสอบสวนก็ผิดทำไมไม่นำตัวไปให้อายการ

ถ้ารักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ไม่นำตัวพระธรรมชโยไปก็ถือว่าผิด
ให้ที่พำนักผู้ต้องหาอยู่ภายในวัดอย่างนี้